ไปดูข่าวดีบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ

มีลูกสองคนพิการนะครับ
พิการทางสายตาตาบอดว่างั้นเถอะฮะ

เป็นความภาคภูมิใจให้พ่อแม่ ภูมิใจที่สุดครับนี่ครับ

อายุเจ็ดสิบห้าปีเล่าบอกว่ามีลูกสองคนนะ

มุ่งต่อกิจหรือว่าคุณต่องอายุ สี่สิบเก้า

อีกคนหนึ่งชื่อนายชานรงค์มุ่งต่อกิจหรือคุณลองอายุสี่สิบแปดนะครับเปิดร้านนวดแผนไทยคนนี้พี่น้องคู่
พิการทางสายตาตั้งแต่เกิดครับแต่ขอโทษนะฮะแบ่งเบาภาระครอบครัวดูแลพ่อแม่มาตลอด

ตั้งแต่หนุ่มตั้งปณิธานบอกว่าจะเอาปริญญามาให้แม่ให้ได้
โอ้โหเธอบอกเธอดีใจที่สุดครับ
ที่ลูกสองคนเนี่ยเรียนหนังสือจบคณะครุศาสตร์นะครับ
ครุศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ
แล้วก็ไปฝึกอาชีพผู้พิการทางสายตา
จนปัจจุบันประกอบอาชีพเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ฮะ
ภูมิใจจริงแม่บอก
เขาได้รับปัญญาเขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีพ่อกับแม่เขาไม่มีวันนี้
แล้วที่เลี้ยงเขามาเขาไม่เคยทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจ
เกิดวันพ่อเขาอะให้พ่อให้แม่เป็นคุณอะ
แต่เขาก็มีความอบอุ่นคือเราเลี้ยงเขามีความอบอุ่น
ป้าภูมิใจมากน้อยแค่ไหนกับลูกชาย
แล้วเขาทั้งสองคนนะบอกว่าครอบครัวของเขาสมบูรณ์แบบ
พ่อแม่นะครับให้ความอบอุ่น
ถึงแม้ว่าเขาสองคนจะพิการทางสายตา
แต่พ่อแม่ดูแลอย่างดีสอนให้ช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
และเติบโตมาจนทุกวันนี้ได้ครับ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดปากน้ำประแสชื่นชมครอบครัวนี้ฮะ
ที่เลี้ยงดูลูกแม้ว่าจะพิการแต่ประสบความสำเร็จ
จนกระทั่งกลับมาเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ได้ครับ
เป็นรางวัลของคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย